เธอจะไปต่อยังไงล่ะถ้าบ่อนะ หมายถึงบ่อน้
และนี่เขาบอกว่ามีความเชื่อว่า

แต่ดูแล้วนี่คือให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะไม่ใช่ดูเฉยนะ
คำว่ารอยปริศนาเกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เอาจริงนะถ้าเห็นแค่ตอนแรกอะโอ้โหถ้าผมเป็นแม่บ้านนี่โกรธเลยนะ
ใครใส่รองเท้าเข้ามาในโบสถ์
ไม่ดิฉันจะคิดว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในโบสถ์

จริงมันเหมือนรอยรถหรืออะไรมันไปตรง แต่มันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ไต่กำแพงนะ
คุณคุณไม่เคยดูรถต่อยต่อยถังเหรอคะ?

ไม่ได้ไต่ขึ้นกำแพงขนาดนั้น
เอาเป็นว่านี่คือรอยปริศนานั่นแหละนะคุณผู้ชมยาวมาก
และช่วงนี้ที่วัดเนี่ยเขาก็กำลังสร้างถ้ำนาคาราช
เขาสร้างถ้ำนาคาราชอยู่พอดีนะ
หลายคนก็เลยเชื่อว่านี่แหละท่านจะมาสิงสถิต
อยู่ที่ถ้ำนาคาราชที่กำลังสร้าง
คนที่เขาดูคลิปเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะ
คนที่เขาเชื่อพิมพ์ไปในทิศทางเดียวกัน

สาธุสาธุเก้าเก้าเออมา
เก้าสิบเก้า คอมเมนต์ โอ้โหเยอะ เยอะ เยอะจัง

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ
ก็บอกไปแล้วไงว่านี่คือรอยปริศนานะคะ
เชนสมันตะอัครศรีวระ

เออมีเวลาก็ล้างหน่อยเช็ด